มีกลุ่มวัยรุ่นจัดปาร์ตี้ยาเสพติด

ขายเองเสพเองจัดปาร์ตี้เองนะคะและในช่วงที่เข้าไปจับกลุ่มเนี่ย

เอาไอซ์ค่ะไปทิ้งลงโถส้วม
จะทำลายหลักฐานเจ้าหน้าที่ก็ใช้ให้คนทิ้งนั่นแหละ

บุกไปตรวจค้นบ้านหลังหนึ่งในตำบลบ้านพรุ
ให้ไปจัดปาร์ตี้ยาเสพติดด้วย จากการตรวจค้นค่ะไปจับกลุ่มนายปารเมศหรือเสียนัท
เสียนัทนี่เหมือนจะอายุเยอะเนาะเปล่าอายุยี่สิบปีเองนะคะ
เป็นเอเย่นค้ายาไอซ์ค่ะพร้อมกับเยาวชนชายหกหญิงสอง
มาจัดปาร์ตี้เสพยาเสพติดในห้องลับเขาเนี่ย
ส่วนของกลางนอกจากไอซ์ที่ตักขึ้นมาจากซ่วมแล้ว
ไปพบไอซ์อีกห้าถุงน้ำหนัก สามจุดหนึ่งหนึ่ง กรัม
มีเครื่องชั่งมีถุงแบ่งเรียบร้อย
เสียนัทรับสารภาพเป็นเจ้าของบ้านและเป็นเจ้าของยาเสพติดเจ้าหน้าที่
นำตัวผู้ต้องหาทั้งหมดคือมีสี่นัดด้วย
แล้วก็คนที่ไปร่วมเสพนับเป็นทั้งหมดนะคะ
ส่งสพหาดใหญ่ดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ